สัตว์เศรษฐกิจที่วันนี้อยากจะนำเสนอมากเลย
เพราะว่าทำรายได้ได้ดีมากนั่นก็คือ
ไก่ดำภูพาน ใช่ค่ะตอนนี้นะคะเขาเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ ไก่ดำเหรอฮะ
โอ้โห สรรพคุณก็เพียบราคาก็ดีและเป็นที่ต้องการของตลาดมาก
นี่เราพาไปดูฟาร์มไก่ดำภูพานถนนเพชรเกษมตำบลห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะ
เป็นฟาร์มเลี้ยงไก่ดำภูพานสามสายพันธุ
เลี้ยงเพื่อจำหน่ายลูกพันธุ์ไก่ดำภูพานหนึ่งภูพานสองและภูพานสาม
เขาบอกว่าเลี้ยงมาจากความชอบ
ชอบปั๊บก็มาสร้างเป็นงานสร้างเป็นอาชีพได้เห็นไหมคุณ
ทุกอย่างมันเริ่มจากความชอบมันก็จะประสบความสำเร็จ
ชอบอะไรดำอย่างนี้นะฮะชาวกงชาวก๊วยพี่ก็ชอบกิน
ใช่แล้วก็ชอบไก่ดำด้วยแต่นี่คือไก่ดำนะถึงแม้ว่าขนเขาอาจจะไม่ได้ดำก็ตาม
บางตัวมันเป็นขนสีขาวแต่ข้างในมัน

นายถาวรเลี้ยงสกุลนะคะเกษตรกรเลี้ยงไก่ดำภูพานี่แหละค่ะ
เจ้าของฟาร์มเขาก็เล่าให้เราฟังบอกว่าที่หันมาเลี้ยงไก่ดำภูพาน
เพราะว่ามีโอกาสได้ดูรายการทีวีเป็นรายการที่ถ่ายทำที่ศูนย์ภูพาน
โครงการพระราชดำริก็เลยทำให้ตัวเองรู้จักไก่ดำภูพาน
และเห็นลักษณะของไก่ดำเนื้อดำกระดูกดำหนังดำเล็บดำ
แต่ว่ามีสามสีแบบนี้ขึ้นมา

ถูกต้องเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเขาจะแบ่งออกเป็นสามสายพันธุ์ด้วยกัน
สายพันธุ์ที่หนึ่งเนี่ยนะคะขนจะมีสีดำ สายพันธุ์ที่สองขนเนี่ยสีขาว
และสายพันธุ์ที่สามขนสีเหลืองทอง

ใช่แล้วก็มีสีเหลืองทองด้วยเป็นสายพันธุ์ที่สามนะคะ
ที่เป็นแบบนี้เพราะที่ศูนย์พัฒนาศึกษาภูพาลในพระราชดำริ
ได้มีการปรับปรุงพันธุ์ไก่
และก็ใช้ระยะเวลาในการปรับปรุงพันธุ์ประมาณสองปีด้วยกัน
จึงจะปล่อยให้เกษตรกรสามารถเลี้ยงได้
คือมีการพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์กันมานะคะ
ที่ตอนนี้ค่ะฟาร์มไก่ดำภูพานเนี่ยนะคะ
มีสายพันธุ์ที่สามเป็นพ่อพันธุ์ทั้งหมดสี่ตัว
ไก่ดำสายพันธุพันธุ์ที่หนึ่งพ่อพันธุ์สองตัว
และไก่ดำสายพันธุพานที่สองมีพ่อพันธุ์อีกสองตัว
ส่วนแม่ไก่มีทั้งหมดสิบเก้าตัวด้วยกันนะคะ
การดูแลไก่ดำภูพานดูแลง่ายมาก
เขาบอกว่ามันไม่ได้ยากไม่ได้แตกต่างจากการเลี้ยงไก่พื้นเมืองทั่วไปเลย
อย่างที่ฟาร์มจะเน้นให้อาหารสำเร็จรูป
เนื่องจากว่าสะดวกสบายค่าใช้จ่ายกับต้นทุนในการเลี้ยงเนี่ย
ตกประมาณพันกว่าบาทเขาบอกแบบนี้
ก็คือมันประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็สะดวกสบายด้วย
ตอนนี้นะคะหลักจำหน่ายลูกพันธุ
เพราะว่าไม่สามารถผลิตสินค้าได้เยอะ
เนื่องจากว่าลูกค้าสั่งในแต่ละครั้งประมาณห้าสิบตัว
คือเยอะมากนะผลิตไม่ทันคือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีทั้งหมด

ได้ยินแบบนี้แล้วก็ถือว่าเป็นที่ต้องการของตลาดมาก
ถูกต้องค่ะเขาบอกบางชุดสั่งมาเป็นร้อยตัวก็มี
ทำให้ไม่ได้เลี้ยงไก่ที่โตแล้วก็คือขายแต่ลูกไก่ลูกเจี๊ยบเนี่ยแหละนะ
แล้วก็คาดหวังว่าต่อไปในวันข้างหน้าอนาคตก็จะพยายามสร้างเครือข่าย
เพื่อที่จะขยายฐานการผลิตให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
เนื้อของไก่ดำมาดูราคาเขาดีกว่าโอ้ดูดี
ราคาเนื้อไก่ดำตอนนี้ตกอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทนะ สูงกว่าราคาไก่ทั่วไป โอ้โหสูงกว่านี่
เนื่องจากว่าเนื้อไก่บ้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาทเท่านั้นเออยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
กิโลกรัมเนื้อไก่เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อย บาท ไก่ธรรมดา ยี่สิบ บาท
เนื่องจากว่าเป็นไก่ดำเป็นไก่ที่มีแบบประโยชน์มีสรรพคุณเป็นยาเขาเชื่อกันแบบนี้เนี่ยนะ
เป็นยาจากธรรมชาติชาวจีนเขาใช้รักษาอาการเจ็บป่วยมาเป็นพันปีแล้ว
เมนูที่นึกออกก็คือไก่ดำตุ๋นยาจีน อะไรอย่างนี้ใช่ถูกต้อง
ปัจจุบันก็เลยกลายมาเป็นเมนูยอดฮิตในร้านอาหารที่อเมริกาด้วยนะคะ
แล้วก็ถูกขนานนามว่าเป็นสุดยอดแห่งอาหารยุคใหม่ The New Superfood เลยนะ
เป็นซุปเปอร์ฟู้ดเลยสำหรับราคาของไก่ดำสายพันธุ์ภูผาเนี่ยนะคะ
จะขายราคาตามระยะอย่างเช่นแรกเกิดนะคุณผู้ชม
จะขายตัวหนึ่งตกประมาณสามสิบบาทอายุสองสัปดาห์ห้าสิบบาท
หนึ่งเดือนตัวละหนึ่งร้อยบาทและสองเดือนตัวละสองร้อยบาท
สามเดือนก็เพิ่มไปสามร้อยบาทนั่นเองนะคะแต่เดี๋ยวนี้
คือเขาไม่สามารถเลี้ยงไก่ให้โตได้เพราะออเดอร์มันเยอะมากก็จะเป็นราคาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ก็อีกราคาหนึ่งสนใจก็สอบถามกันไปได้หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะ
แบบนี้หรือจะสอบถามข้อมูลวิธีการหรือจะสั่งซื้อได้หมด
โทรไปหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างจ้า
เจ้าไก่ดำภูพานี่ผมขออนุญาตเสริมน้องใบตองนิดนึงแล้วกัน
คือเป็นไก่ที่พัฒนาจากไก่ดำพื้นบ้าน
มันก็จะมีการต้านทานโรคเนี่ย แข็งแรงกว่า แข็งแรงกว่า
โตง่ายกว่าเลี้ยงง่ายนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ขายได้ราคาดีอีกด้วย
แล้วที่สำคัญโอ้โหเนื้อมันเนี่ยมันมีไขมันที่ต่ำโปรตีนสูง
คือเนื้อไก่มันไขมันต่ำอยู่แล้วโปรตีนสูงอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเอาไปทานก็ถือว่าดีต่อสุขภาพ

น่าสนใจมากนะครับกับการเลี้ยงไก่ดำแบบนี้คุณผู้ชมครับ